คุณผู้ชมคะวันนี้เป็นวันชาปนกิจศพน้องอาร์มนะคะ
ลูกชายของคุณเอ๋เชิญยิ้มเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศ
ระหว่างที่กำลังเคลื่อนลงศพเพื่อที่จะวนรอบเมน
คุณเอ๋ปล่อยโฮร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
นี่คือบรรยากาศในงานชาปนกิจศพของนายพีรพลจันตรงหรือคุณอามนะคะ
ลูกชายของคุณเอ๋เชิญยิ้ม อย่างที่เห็นว่าคุณเอ๋ผู้เป็นพ่อ
ยืนร้องไห้อยู่แบบนี้นะคะเป็นภาพบีบหัวใจ
คนที่เป็นพ่อเป็นแม่แล้วสูญเสียลูกอะค่ะ ก็มีการเคลื่อนศพรอบเมน
คุณเอ๋ถือรูปลูกชายเดินวน แล้วก็ร้องไห้เป็นระยะระยะนะคะ
ส่วนช่วงที่มีการอ่านประวัตินะคะคุณเอ๋เชิญยิ้มผู้เป็นพ่
เป็นคนอ่านประวัติด้วยตัวเองแบบไม่มีสคริปต์
เป็นการเล่าความในใจตั้งแต่ตอนที่คุณอามยังเด็ก
คุณเอ๋บอกว่าอามเป็นคนเก่งไม่เคยที่จะต้องให้พ่อแม่ลำบากหรือช่วยเหลืออะไร
ชีวิตส่วนตัวก็เอาตัวรอดเองมาได้ตลอด
สิ่งเดียวที่อาร์มต้องการยามเหนื่อยก็คือคำชมจากพ่อค่ะ
คือก่อนหน้านี้ทั้งคู่ไม่ค่อยได้บอกรักกันเพราะว่าเป็นผู้ชายทั้งคู่นะคะ
หาสปอนเซอร์ให้แต่ไม่เคยช่วยเรื่องเงินในการที่เขาซื้อ
บ้านเนี่ยโทรเข้าหาด้วยตัวเองตลอด แล้วมาหาผม
งานชาปนกิจศพจัดขึ้นที่วัดเซิงไหวที่บางซื่อค่ะ
ตอนบ่ายแขกก็ทยอยมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นนะคะ
จุดที่ตั้งร่างของคุณอามมีการประดับตกแต่งด้วยดอกไม้สีขาว
แล้วก็มีกีต้าหนึ่งตัววางเอาไว้หน้าหีบบรรจุร่างของคุณอาม
คุณเอ๋เชิญยิ้มผู้เป็นพ่อก็บอกว่าลูกชายชอบร้องเพลงอะค่ะ
มีแววเป็นศิลปินร้องเพลงเพราะก็เลยนำกีต้ามาวางเอาไว้ให้
ภายในศาลามีการจัดซุ้มไว้อาลัยนะคะจากกลุ่มเพื่อนๆค่ะ
ก็มีภาพถ่ายความทรงจำตอนที่คุณอามยังมีชีวิต
เป็นภาพที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มนะคะ
วันนี้มีศิลปินตลกชื่อดังมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
คุณหม่ำจกมกคุณหยองลูกหยี
พี่ชายของคุณโน๊ตเชิญยิ้มค่ะคุณเจรเชิญยิ้มก็มาร่วมงาน
ภายในสาราก็มีพวงหลีดของผู้ที่เป็นคนที่รักคุณอามนะคะ

ก็เนี่ยค่ะมีพวงหลีดของผู้เป็นพ่อเองด้วย
มีข้อความที่ทีมข่าวของเราขออนุญาตถ่ายภาพแล้วก็อ่านให้ฟัง
พวงหลีดของคุณเอ๋เชิญยิ้มผู้เป็นพ่อมีข้อความบอกว่า
จากพ่อที่รักมึงแต่ไม่เคยบอกค่ะ
แล้วก็มีการเคลื่อนลงของคุณอามขึ้นเมนนะคะ
เพจสับปะเรอเจอผีเป็นเพจของคุณเอ๋เชิญยิ้ม
ก็ได้มีการไลฟ์คุณเอ๋ระหว่างที่พระกำลังสวด
นั่งอยู่ลำพังมองรูปของลูกชาย
ด้านล่างก็มีพวงหลีดข้อความบอกรักลูกตั้งอยู่นะคะ
คุณเอ๋ญาติญาติก็ไปถวายพระทหารเพลให้กับพระสงฆ์ด้วย

มาร่วมส่งเจ้าอามกันนะผมเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของ กำหนดการตอน สิบโมงเช้าคือถวายพระทหารเพล
พระสงฆ์สิบรูปนะครับ นะฮะตอนนี้ก็คือบรรยากาศในช่วงเช้าคนอาจจะยังไม่มาก
นะครับผม ทีมข่าวของเราได้คุยกับคุณเอ๋เชิญยิ้มนะคะ
ซึ่ง เป็นคู่กรณีกับน้องอาร์มค่ะคือคุณ อาร์มก็ขี่บิ๊กไบค์ไปชน ท้าย ตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงของกำหนดการ ตอน
คือคนขับรถบรรทุกเขามาร่วมงานนะคะ
แต่เขาบอกเขากังวลกลัวว่าทางญาติพี่น้องของคุณอามจะโกรธ
แต่คุณเอ๋บอกว่าคุณเอ๋ไป กอดเลย ไปกอด เข้ามาเมื่อวาน
คนขับรถบรรทุกคู่กรณีแล้วคุยกันเลยว่า
พ่อไม่ติดใจอะไรเชื่อว่าก็คือวาระสุดท้ายของลูกจริง

เรื่องคดีความตอนนี้ก็เดี๋ยวขอจัดงานศพให้เรียบร้อยก่อน
บอกไม่หรอกครับเพราะว่าผมพูดตามข่าวผม แต่เขามาปุ๊บผมก็กอดผมนะ คือให้เขาสบายใจ
เพราะเขาพูดกับผมวันที่ที่สามมั้งโทรมาผมว่าเขาไม่กล้ามา
เขาปวดหัวเขาเขาเครียดมาก เขากลัวผมจะโกรธ

ผมคำไหนคำนั้นพูดไปแล้วว่าผมไม่ได้ถือสา
ไม่ได้โกรธเพราะมันเป็นวาระของลูกผมเอง
เรื่องพวกนี้มันห้ามไม่ได้ถึงไม่ได้ตายไม่ได้เสียชีวิต
เพราะท้ายรถคุณพี่ก็ต้องไปเสียชีวิตที่อื่นแน่นอน
มันหนีไม่พ้นความตายมันได้ฟรีอยู่แล้วทุกคนได้หมด

ไม่ก็เมื่อวานเขามาผมก็กอดเขาเราบอกมันคิดมากนะผม

คุณเอ๋บอกว่าทำทุกอย่างเต็มที่แล้วนะคะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะขอเก็บร่างลูกชายเอาไว้ก่อน
เพราะว่าอยากคุยกับลูกยังไม่ได้คุยกันเลยมันกระทันหันมาก
ก็วันนี้อยากจะบอกลูกว่ารักลูกมากจริงค่ะ
ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนใจมากเลยอยากจะเก็บร่างเขาไว้
แต่มันไม่ทันแล้วเพราะว่าทุกอย่างมันดำเนินมาถึงชั่วโมงสุดท้ายแล้ว

เพราะว่ามันรู้สึกมันเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวานเร็วนี้เองมันเร็วมากเลยครับ
พอเจอกันก่อนจากกันแค่เที่ยงคืนสามชั่วโมงตาย
แล้วก็ดำเนินมาเนี่ยอีกวันหนึ่งก็ตั้งศพสดคือไม่มีเวลาทำใจ
ได้คิดได้นั่งได้เสียใจอะไรเลยคือต้องทำงานทำงานลูก
คือทำไปด้วยแล้วก็เสียใจไปด้วยมันก็เลยมันก็เลยเหมือนว่า
เรามีเวลาน้อยมากเลย ในการที่จะทบทวนอะไรบ้างกับลูกนะ
คุณผู้ชมคะส่วนคุณแม่ค่ะแม่ต่อแม่ของน้องอาร์มนะคะ
ก็จะเป็นผู้ถือกระถางทูบเดินนำริ้วขบวนที่เคลื่อนศพวนรอบเมนนะคะ
คุณแม่เป็นผู้ที่ถือกระถางทูบ
ส่วนคุณเอ๋ผู้เป็นพ่อก็เดินกอดรูปลูกชาย
คือทั้งคุณพ่อคุณแม่ค่ะร้องไห้ตลอดนะคะ

ส่วนเพื่อนทีมงานรายการเรื่องของผี
บวชหน้าไฟให้น้องอาม
รวมถึงน้องคิวเพื่อนที่ขี่รถจักรยานยนต์ตามหลังมาด้วยนะคะ
คุณแม่ทำใจไม่ได้คือคุณแม่ร้องไห้จนสุดไปเลยคุณผู้ชม
แล้วคุณแม่ก็บอกว่าขออยู่กับลูกต่ออีกได้ไหม

แล้วพูดประโยคนี้วนซ้ำ
นี่ค่ะคุณแม่คือสุดจริง
ก็เดี๋ยวจะมีการแสดงหน้าไฟนะคะ
มีการแสดงโขนมีรำ
มีการแสดง ยอยศพระลอ
ส่วนพรุ่งนี้จะนำอัฐิไปลอยอังคารที่แม่น้ำแม่กลอง